ต้องการเอาตัวรอดจากการถูกล่า

ปืนก็ยังเป็นตัวเลือกให้เหล่าผู้ถูกล่า